ลุยกันต่อกับผัดไทยป้าอ้วนตำนานผัดไทยริมทางแสนอร่อยที่ขอนแก่นกันเลยค่ะ
บอกเลยว่าแบบนี้แหละทีเด็ด

นั่งรอทานเพียบแล้วคุณดูนะเนี่ยผัดไทยแบบแบบนี้มันเด็ดจริงนะคะ
มาที่บริเวณริมถนนแถวบึงศรีฐานนะอยู่ภายในมหาวิทยาลัยขอนแก่นเลย
ที่นี่เป็นที่ตั้งของร้านผัดไทยชื่อดังขวัญใจคนในพื้นที่นั่นก็คือ
ผัดไทยป้าอ้วน
อ้วนหรือว่าคุณสำรานเพียรจันทร์นะคะอายุหกสิบหกปี
ชาวบ้านในพื้นที่เขาบอกโอ้อร่อยที่นี่อร่อยมาก
เนื่องจากว่าผัดไทยของป้าอ้วนเนี่ยอร่อยแบบกลม
ให้เครื่องแน่นมีกลิ่นหอมกระทะ
อันนี้สำคัญเด็ดเลย
ชาวบ้านและเด็กมหาลัยเนี่ยโอ้โหชอบมาก

ในร้านผัดไทยรสเลิศที่คุณเนี่ยต้องมากินสักครั้งในชีวิต

คุณจะได้นั่งทานผัดไทยแสนอร่อยบนเก้าอี้ปิ๊กนิก
เมื่อกี้เห็นที่เขาเรียงเก้าอี้เอาไว้ไหม
เป็นเก้าอี้ปิ๊กนิกคุณก็จะได้ชมวิวบึงศรีฐานไปในตัวด้วยนะ
ใครอยากกินผัดไทยอร่อยก็ไปกันได้เนี่ยนะคะ
ผัดไทยป้าอ้วนดูวิธีการผัดดูสิ
แห้งเนอะ แห้งเนอะใช่ไหมคุณเนี่ย
แล้วนั่งทานบนเก้าอี้ฟิกนิกแบบนี้นะคะ
ได้บรรยากาศดีเหมือนกันเนาะอิ่มอร่อยด้วยนะคะ

ผัดไทยป้าอ้วนจังหวัดขอนแก่นขายถูกมาก สี่สิบห้า บาทเอง